แต่งงงแต่งงานก็จะกลับมาเหมือนเดิมด้วยนะครับเพราะว่าแก้วกับโทนี่เนี่ยอย่างที่ทราบกันไปวันก่อนเขามีการสเตอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่กันไปเรียบร้อยแล้วคือเป็นความหวานแบบสไตล์คนชิวคนเสอนะนี่เป็นว่าที่เบาสาวคู่ล่าสุดแล้วการอเรียกแบบนี้ก็ได้แหละอย่างโทนี่รักแก่นกั
สวมแหวนขอแต่งต่อหน้าสองครอบครัวเนี่ยมันตื่นเต้นมากนะส่วนเรื่องงามยามดีเมื่อไหร่อะไปฟังเสียงของพี่โทนี่กันหน่อยค่ะ
เรา เราก็หลังจากเดินทางด้วยกันเยอะๆเราก็คิดอยู่แล้วแหละว่า เราอยากเราอยากเดินทางคนนี้อะเราเราเรา อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับกับเขาไปแบบเรื่อยๆการแต่งงานก็เหมือนกับเราเราทำให้ถูกต้องตามตามธรรมเนียมเนี่ยตาม ตามระบบระเบียบอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่แค่รอจังหวะที่ที่เหมาะสมตอนนี้คือแบบรู้สึกโล่งใจมากๆที่เขาเขายอมรับเราไปเป็น
แค่นี้ก่อนแล้วก็เรื่อง เรื่อง วันแต่งหรือเรื่องอะไรยังไงหลังจากนั้นนี่คือแบบยังคิดไม่ออกจริงๆครับ
ก็ต้องรอต่อไปแล้วกันนะคะแต่ว่าพี่โทนี่เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตั้งแต่เจอแก้ววันแรกเนี่ย
รู้เลยว่าคนนี้เนี่ยใช่เพราะว่าอยากจะออกเดินทางไปกับเขาตลอดเวลา
พลอยเราสองคนกลับไปเก็บกระเป๋ากันไหมเผื่อมีใครจะชวนเราออกเดินทาง
เราก็คงได้ไปกันแค่สองคนเรานี่แหละ